นี่คือวัฒนธรรมของชลบุรีที่

โฉมหน้าวงการฟุตบอลไทยครั้งใหญ่อีกครั้งหนึ่ง

ถามจริงตอบตรงกับคนในวงการกีฬา
อยู่กับผมเจวรปัตรทุกวันพฤหัสสองทุ่ม
ครั้งนี้ครับอีกหนึ่งโอกาสสำคัญ

ผมจะคุยกับทางโค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐอย่างนั้น เลยสมัย ก่อนเป็นอย่างนั้น
ที่จะมาเล่าถึงเรื่องราวในการพาทัพฉลามชน

จนทำให้เจ้าตัวได้รับการต่อสัญญา
กับสโมสรออกไปอีกสามปี

คอมเมนต์เกี่ยวกับการทำหน้าที่ของผู้ตัดสิน

แน่นอนมันส่งผลกระทบกับทีมชาติไทย

สะสมพบประเสริฐ มุมมองพี่เตี้ยเป็นไงบ้างครับ

ในเบื้องลึกจริงๆผม cheer up ให้ปล่อยอยู่แล้ว

เวทีที่สำคัญที่สุดคือเวทีระดับชาติ
ยิ่งไปเล่นในภาวะที่มันกดดันกับเวียดนามแบบเนี้ย
สิ่งหนึ่งที่มันจะได้ก็คือเรื่องของของความนิ่ง

ต่อให้คุณเล่นสโมสรเก่งยังไงแล้วแต่

ต่อเมื่อคุณมีโอกาสไปติดทีมชาติแล้ว

คุณก็จะกลับมามีมีความเขี้ยวติดตัวมาอยู่แล้วโดยธรรมชาติ
อันนี้คือตอบในมุมมองที่

ผมปล่อยอยู่แล้วเพราะในในแง่ผมผมทำฟุตบอลก่อน

กับบอลแมตช์ที่เจ็ดที่มันต้องเล่นอะไรเงี้ยซึ่ง
ซึ่งผมบอกแล้วเราคุยกันเรียบร้อยแล้วว่าโอเคถ้าเป็นถ้าเป็นแก๊กนี้นะ

พอยืดปุ๊บเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือหนึ่ง ไม่ได้แล้ว
ต่อขึ้นจบวันที่สี่ระยะเวลาในช่วงนั้นอีกสองอาทิตย์

แล้วกลับมาวันอ้าวเขาชิงยี่สิบสอง

รุ่งเช้าเตะรอบรอง

ซึ่งมันมันก็เลยทำให้รู้สึกว่า
ทุกอย่างมันถูกบีบโดยโดยที่ตารางแบบนี้

สิ่งเดียวที่มันทำให้สุดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นคือ

ไม่ได้บอกว่าแชมป์หรือไทยลีกผิด

เคสเนี้ยอย่าให้ลามถึงเรื่องของ
มาอาฆาตพยาบาทกันแล้วไม่เรียกต่อนะ

เพราะสุดท้ายคนที่แย่ก็คือทีมชาติ

เราทำงานตรงนี้เราเรารู้อยู่แล้วว่าแต่ละคนเป็นยังไง
แต่ว่าบางทีบางทีเราก็ฟันเฟืองเล็ก

พอวันนี้ไปต่อได้ปุ๊บมันก็กลับอีกเรื่องหนึ่งนะครับ

ผมยังมองว่าถ้าเรามองมองย้อนกลับไปก่อน
เอาง่ายๆซูซูกิคัพเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ย
เราเหนือกว่าอยู่แล้วในชุดใหญ่
แน่นอนว่าผมแปดสิบเปอร์เซ็นต์ผมอยากให้ข้าม
มันก็ข้ามเสร็จปุ๊บอ้าวซีเกมแพ้

เพราะฉะนั้นตอนนี้ผมเชื่อว่าในอนาคตสมมติชุดนี้ประสบความสำเร็จนะ ผมว่าเราข้ามได้
อะไรโซซัสโซเซแต่เราได้แชมป์โอเค สมมติคุณได้แชมป์แฟนบอลก็บอกเออ
ว่าไอ้มุมเนี้ยแฟนบอลอาจจะเข้าใจว่าอ๋อ

เพราะฉะนั้น ฟุตบอลก็ต้องมองสองภาพเหมือนกันว่า

แล้วผสมกับตัวตัวอายุเกิน

คือสุดท้ายนะที่ทุกคนพูดมาเนี่ยมัน

อะซีเกม อ่าเอเชียนเกม
ผมจะไม่เอาตัวที่มันมันเป็นเป็นตัวหลักไปทั้งหมด

คือถ้าพูดอย่างเงี้ยคนในวงการผมจะจะ happy นะ

กลไกในการผลิตนักเตะโดยธรรมชาติ

เพราะว่าเอาจริงพวกเกาหลีญี่ปุ่นเขาก็ทำกัน

อาชีพโค้ชมันเป็นเป็นอาชีพที่หนึ่ง

คนแรกที่ต้องทำโดนด่าก็คือเขา

ผมว่ามันก็เป็นสิทธิ์ของของคุณแป้ง

มันก็ดูดูดูรุนแรงพอสมควร

ผมเป็นคนที่ชื่นชมโค้ชไทยมาตลอด

ปีนี้ปีที่สองใช่ไหม

ซึ่งจริงแล้วก็มีความสุขดี
แล้วก็ไม่ได้ไม่ได้ร้อนรนเรื่องเรื่องสัญญา

ก็ถือว่าเป็นการให้เกียรติกันกันอย่างอย่างดีมากๆ

การไปคุมทีมดีๆมันคือความฝันอยู่แล้ว

การพัฒนาของตัวสโมสรเอง

มันจะพัฒนาจากที่เราทำเนี่ยในช่วงสองปีกว่า
ผมอะตั้งเป้าส่วนตัวลึกๆก็คือหนึ่ง

ฟุตบอลถ้าเมื่อไหร่คุณเอาบอลเด็กเล่นเนี่ย
ปีแรกมันจะแกว่งอยู่แล้ว โดยธรรมชาติ

เอาละเราจะต้องขึ้นประมาณเลขตัวเดียวก่อน

ในทั้งพี่นพทั้งพี่บอลแล้วก็พี่เฮงเองเนี่ย

เราทำงานกับบอลเด็กมาพอสมควร

ก็อีกหนึ่งปีที่คิดว่าตามเส้นทางจริงๆ

แสดงว่าปีนี้ไม่ได้กดดันเด็ก
แล้วถ้ามุดปีนี้มันโชคดีได้ถ้วยด้วยถ้วยหนึ่ง

นี่คือนี่คือนี่คือแผนที่ผมวางไว้

ณปัจจุบัน หกเจ็ด คนเนี่ย

ที่พี่เฮงเขาฝึกพวกนี้มาเนี่ยมันเป็น

มันก็ยังจำกัดแล้วต้องต้องต้อง ใช่มันก็เป็นเรื่องของของ
และอย่างที่มันอาจจะต้องต้องค่อยๆค่อยเป็นค่อยไปมันไม่เหมือนสมัยก่อนที่อยู่ๆมีตัง
เข้ามาแล้วคุณจะไปซื้อใครมาได้เลยไม่ใช่ ความฝันเราอะเราขายได้ แต่ในการฝันเราไป

ส่วนตัวถ้าเขาจะมีเส้นทางไปต่อ

ไปแล้วได้เล่นหนึ่งไปได้เล่นก่อน

ไปแล้วมูลค่ามันไม่สามารถขายได้เป็น

บางทีบางทีการการทำงาน

นี่คือวัฒนธรรมของชลบุรีที่

ผมว่าผม happy กับตรงนี้นะว่า
ตอนแรกหวั่นว่ามันจะมันจะเป๋ยาว

แล้วเด็กที่ขึ้นมามาชดชดเชยเนี่ย

เพราะไม่คิดว่าเส้นทางมันจะ มาตรงนี้จะมา

ไฟล์แรก ที่เห็นเขาในสนาม

มันเหมือนม้าที่ที่ถูกเลี้ยงมาอย่างดี

แต่ว่ามันก็ออกแนวขี้เกียจนิดนึง

ซึ่งซึ่งถามว่าการได้ได้เขามาเนี่ยเป็นเรื่องที่

ถึงแม้ว่าเขาจะมีโปรไฟล์ที่ดีกว่าในลีกของเรา

เราได้เข้ามาไปมีแต่ได้ก็ได้
เพราะเอาจริงเนี่ยคือถ้าเกิดว่า

ก็เหมือนเหมือนมาวันแรก

หรือบางทีก็อาศัยพวกนักบอลต่างชาติมา
ซึ่งมันก็กลายเป็นว่าเออเราก็ไม่ต้องดูแลอะไรเยอะ

กลัวว่ามันเกิดอะไรขึ้นมาแล้วเรารับผิดชอบไม่ไหว
ก็ถือว่าเป็นเป็นนักบอลที่ที่ดีคนหนึ่ง

วันหลังมันต้องเรียกแต่ในเดียวกันก็เป็นเป็นอุทาหรณ์ว่า
โอเคเราก็ต้องอยู่ในภายใต้กติกา

ผู้ตัดสินเองเนี่ยแน่นอนเขาเขาใหญ่ที่สุดในสนาม แต่ในด้วยการเรื่องของความเป็น ความเป็นตรงไปตรงมาเขาก็ยังยังยังมีอยู่แหละผมเชื่อ ปีนี้ก็ยังมีอยู่ซึ่งมันรู้สึกว่า บางทีการมี วี อาร์ แล้ว คุณยังตัดสินกันไม่ได้เนี่ย ก็ก็สมควรที่จะต้องไปอยู่ที่อื่นแล้วล่ะ พูดถึงเรื่องผู้ตัดสินเนี่ย ผ่านมาเยอะมาก
มันพัฒนาขึ้นไปในจุดไหนบ้างที่เรารู้สึกว่ามันน่าพอใจ
เขาแม่นกดขึ้น แต่เขายืดหยุ่นไม่เป็น
เขาเขามีศาสตร์แต่ศิลปะเขาไม่มี
มีไม่กี่คนนะที่ที่อาจจะมีนิดหน่อย
นอกนั้นก็คือเสน่ห์ ของของเกมหรือของของการอยู่ร่วมกันเนี่ย

ก็จริงๆมันมันก็ไม่ไม่ต้องบอกกันนะหรอกพี่แต่ว่าก็ให้คุมอารมณ์
คือมันบอกไม่ได้คือยิ่งบอกปุ๊บมันก็ยิ่งทำรู้สึกว่ามันเกร็ง
ก็เลยบอกว่าโอเคเอาล่ะวันนี้เป็นแบบนี้
เราก็จะมีฝ่ายข้อมูลอีกแหละไอ้เนี่ยมันตัดสินแบบไหนยังไงมาคุยกันก่อน อ๋อ

กัน อ่ามันมีจุดยุทธศาสตร์อยู่
ใช่ก็โอเคครับรับได้รับได้กับกับเรื่องเรื่องที่มันเกิดขึ้นที่ผ่านมา